คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของการเตรียมค่าใช้จ่าย

ตอนนี้พ่อแม่ผู้ปกครองนะครับก็ต้องเตรียมตัวให้ดี
เพราะว่าลูกหลานของท่านใกล้จะเปิดเทอมเต็มทีแล้ว

ชุดนักเรียนเอ่ยรองเท้าเอ่ยถุงเท้าเอ่ยแบบเรียนเอ่ยเยอะเลย
แต่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ต้องซื้อเข็มขัดนะ

เข็มขัดเรื่องค่าใช้จ่ายซะหน่อยนะฮะ
โดยหันไปซื้อเสื้อแบบไซส์ใหญ่หน่อย

คือบางทีกางเกงเนี่ยมันอยู่แค่เข่าใช่ไหม
เด็กบางคนใส่กางเกงจะถึงตะตุ่มอยู่แล้วใส่เสื้อรอโต
พ่อแม่ซื้อเผื่อไว้ก่อนไงนะฮะ

ก็นำบุตรหลานมาเลือกซื้อชุดนักเรียนกันอย่างคึกคักครับ
แต่จากการสอบถามร้านค้าก็บอกตรงกันนะครับ
ยอดขายลดลงประมาณร้อยละยี่สิบ
จากราคาชุดนักเรียนปรับขึ้นจากปีที่ผ่านมาเล็กน้อย
ทำให้ผู้ปกครองลดจำนวนการซื้อลงไป
แล้วก็เลือกขนาดที่ใหญ่กว่าร่างกายของบุตรหลาน
เพื่อให้สามารถใช้งานได้นานขึ้นนะครับ

มันใหญ่ไปเหลือเกินอย่างนี้

เดี๋ยวอีกสามปีมันก็พอดีเอง
แล้วก็หนูจะได้ส่งต่อให้น้องได้อีกนะครับ
แม่เราเคยพูดกับเราแบบนี้นะแต่ก่อน

คือซื้อใหม่ตลอดไม่ต้องรับมรดกจากใคร

พี่ครับทำไมใส่มีกลิ่นเหม็นจังครับ
ก็ร้านค้าบอกว่าต้องงัดกลยุทธ์ลดแลกแจกแถมมาจูงใจนะฮะ
เช่นการลดราคาจากป้ายร้อยละยี่สิบหรือว่า

เพื่อเป็นการดึงดูดลูกค้าแล้วก็กระตุ้นยอดขายกันนะครับ

จำหน่ายชุดนักเรียนในร้านชัยพัฒน์ในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีก็บอกว่า
ผู้ปกครองยังเลือกซื้อชุดในส่วนที่จำเป็น

บางส่วนให้ลูกหลานนำเสื้อผ้าชุดเก่าจากปีที่แล้วมาใช้ร่วมกัน

เพราะมองว่าสภาพเศรษฐกิจยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่
รวมทั้งราคาชุดนักเรียนที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
และจากการสำรวจราคาสินค้าของสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้า

พบว่าสินค้าที่เกี่ยวกับเครื่องแบบนักเรียน

โดยเครื่องแบบนักเรียนชายสูงขึ้น
ร้อยละ หนึ่งจุดสองสี่ นะครับ

ก็ปรับราคาสูงขึ้นเหมือนกันนะครับ

ปฐมศึกษาภาครัฐบาลเพิ่มขึ้น

มัธยมศึกษาภาครัฐบาลเพิ่มขึ้นนะครับ